หลังจากการทำประชามติผ่านไปแล้วนะคะ
วันนี้วันอังคารวันอังคารมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
แต่ว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่คณะรัฐมนตรีจะกลับมาประชุมร่วมกับคอสชนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งแน่นอน
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และทุกอย่างหลังจากนี้จะเดินไปตามรถแมพอย่างแน่นอนนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะซึ่งก็เป็นการประชุมนัดแรกและถือเป็นนัดสำคัญนะคะที่คณะรัฐมนตรีแล้วก็คสช.
จะได้มาหารือถึงแนวทางทิศทางการดำเนินการต่อไปนะคะ
หลังจากที่การทำประชามติผ่านความเห็นชอบของประชาชนค่ะ
เป็นประธานในการประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีและคอสช.
ค่ะซึ่งเป็นการประชุมนัดแรกหลังจากที่มีการลงประชามติ
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งได้มีการหารือถึงแนวทางการเดินหน้าประเทศ
หลังร่างรัฐธรรมนูลได้รับความเห็นชอบจากประชาชน

ซึ่งก่อนการประชุมนะคะนายอภิษักตันติวรวงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ก็ได้นำคณะจากสมาคมธนาคารไทย
เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์การลงทะเบียนพร้อมเพย์ค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเชิญชวนให้ประชาชนและสื่อมวลชน

พร้อมกับขอให้มั่นใจว่าระบบมีความพร้อมและมีความปลอดภัยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวยืนยันด้วยว่า
จะยังมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แน่นอน
และทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามรถแมพ
ขอให้ทุกคนมั่นใจไปฟังเสียงนายกกันค่ะ
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ในฐานะตัวแทนของคอสชนะคะก็กล่าวว่า
ยังไม่ได้พิจารณาในการแต่งตั้งกรทเพิ่ม
เพราะเชื่อว่ากรททั้งยี่สิบเอ็ดคนจะร่างกฎหมายลูกเสร็จภายในแปดเดือน
กรอบระยะเวลาที่กำหนดในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ส่วนหลักเกณฑ์หรือขั้นตอนที่สวจะร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีนั้น
จะยังไม่มีการชี้แจงในที่ประชุมในวันนี้ค่ะ
รวมถึงการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลในประเด็นดังกล่าว
ซึ่งก็ยืนยันว่าแก้ไขได้เฉพาะในบทเฉพาะการเท่านั้นค่ะ มันมันมันเวลานี้มันมันฟิกตายตัวแน่นอนอยู่แล้ว ก็ก็ต้อง ก็ก็คงจะเป็นต้องเป็น มันจะเป็นไปตามรถแมพ ยังอยู่ภายในปีหกสิบอย่างเดิม ก็ก็คิดว่าคงจะอยู่ในนั้น คิดว่าทำได้ทำได้ ก็ทำงานให้มันหนักขึ้น
และหลังจากการประชุมร่วมกันระหว่าง
คอรมอและคอสชเสร็จสิ้นนะคะ
ก็จะเป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรี

ที่สำคัญที่จะพิจารณานะคะกระทรวงพาณิชย์จะเสนอร่างพระราชบัญญัติ
การตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนซึ่งสินค้าจากต่างประเทศ
กระทรวงการคลังค่ะเสนอมาตรการเพื่อส่งเสริมให้บุคคลธรรมดา
ประกอบธุรกิจในรูปของนิติบุคคลค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เสนอพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาให้อำนาจ
และเข้าถึงพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนคดีอาญาค่ะ
ขณะที่สำนักงานสารยุติธรรมค่ะขอรับการสนับสนุนงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งบกลางค่ะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเรือนจำโครงสร้างเบา

เสนอร่างพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ
สำหรับการประชุมร่วมกันของคอรมอและคอสช.
ขณะนี้ก็ประชุมเสร็จสิ้นแล้ว
ซึ่งใช้เวลาในการประชุมไปเพียงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะซึ่งบรรยากาศในการประชุมนะคะก็ได้รับการเปิดเผยว่าเป็นไปอย่างชื่น
รัฐมนตรีก็ปรบมือให้กำลังใจกรทและก็คสชค่ะที่อำนวยความสะดวกในให้การทำประชามติในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ขณะที่นายมีชัยก็เปิดเผยด้วยว่าร่างรัฐธรรมนูล
จะสามารถประกาศใช้ได้ประมาณปลายเดือนตุลาคม
ซึ่งก็จะนำไปมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ